เอาล่ะคุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวที่มันน่ารักกันหน่อย
แถมสร้างเสริมสุขภาพด้วยนะครับ
พาไปกันที่ตลาดในจังหวัดสุโขทัยที่นั่นนะครับ
ให้พ่อค้าแม่ค้าเขาลุกขึ้นมาเต้นเต้นเต้น

ออกมาเต้นอ้าว
เด็ดขาดลีลาไปเลย
ลีลาจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันครับ
เป็นยังไงเล่าลีลาของแม่ค้า
เด็ดขาดลีลาไปเลย

เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นที่เทศบาลเมืองสุโขทัยธานี
จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการออกกำลังกาย
การนำพ่อค้าแม่ค้าในตลาดเทศบาลเมืองสุโขทัยธานีเนี่ย
มาเต้นแอโรบิกเพื่อสร้างความสามัคคีของคนในตลาด
และเพื่อให้มีสุขภาพที่แข็งแรงเนื่องจากพ่อค้าแม่ค้า
เขาไม่ค่อยมีเวลาในการไปออกกำลังกาย
นะครับเพราะว่าต้องนั่งขายของเป็นเวลานาน

แล้วก็ให้คุณพ่อค้าแม่ค้าได้ขยับซ้ายขยับขวา
เด้งหน้าเด้งหลังกระดึบกระดึบ

แล้วนอกจากนี้ทางเทศบาลนะครับยังได้รณรงค์ให้
คุณแม่ค้าแล้วก็พ่อค้าในตลาดสดเนี่ย
ทานกล้วยน้ำว้าด้วยที่เห็นห้อยอยู่นี่ไม่ได้ขายนะครับ

เพราะว่ากล้วยน้ำว้ามีสารอาหารที่สำคัญจำนวนมาก
ก็อย่างเช่นว่าบรรดากล้วยทั้งหมดคุณผู้ชมครับ
กล้วยน้ำวาเนี่ยมีแคลเซียมที่สูงที่สุดนะ
แล้วนอกจากนี้ยังมีวิตามินที่ช่วยกระตุ้นระบบภูมิต้านทานในร่างกาย
เขาว่ากันว่าอย่างน้อยวันหนึ่งควรทานกล้วยน้ำว้าเนี่ยสองผล
เพื่อสุขภาพพนามัยที่แข็งแรงนะครับ
แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่ก็จะนำกล้วยน้ำว้าเนี่ยมัดเชือกเอาไว้อย่างที่เห็นในภาพนี่แหละครับ
หยิบกินหยิบกิน เข้าใส่ปากงุบงับงุบงับอร่อยอร่อยในช่วงเวลาว่างๆ
คือกล้วยน้ำว้าหรือว่ากล้วยทั่วไปนะครับ
นักกีฬงนักกีฬาเนี่ยนะเขาก็ทานกันนะในระหว่างที่แข่งขัน
เพราะว่ามันย่อยง่ายไงใครที่เคยดูเทนนิสเวลามันแข่งขันกันนานเนี่ย
ช่วงเวลาพักเนี่ยเขาจะหยิบกล้วยน้ำว้าขึ้นมาแล้วก็ทานกัน
เพราะมันย่อยง่ายแล้วมันสามารถเล่นกีฬาต่อได้เลยถูกต้องครับ
ดีมีประโยชน์นะคะ
กล้วยออกกำลังกายกันไปเป็นไอเดียดีแบบนี้กันแล้วนะคะ